การท่าเรือครับเปิดบ้านเอาชนะศรีสะเกดไปสามประตูต่อหนึ่ง
คู่ที่น่าสนใจนะครับการท่าเรือที่เก็บชัยชนะสองเกมรวดนะครับ
เปิดบ้านพบกับศรีสะเกดฟุตซอลคลับ
ผ่านไป สิบเก้า นาทีครับสารวุฒิใจเพชรยิงฝ่าแนวรับศรีสะเกษเข้าไป
ท่าเรือนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ

คริสนั้นเล่นฟรีคลิกสั้นมาให้กับ
รามอนปาเบานะครับซัดเข้าไปอย่างเด็ดขาด
ก็ทำให้ศรีสะเกดนั้นตีเสมอเป็น๑ประตูต่อ๑
แล้วก็จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ครับ

เกมค่อนข้างอึดอัดจนกระทั่งนาทีที่สามสิบ
การท่าเรือนำอีกครั้งเป็นสองประตูต่อหนึ่ง
และนาทีที่สามสิบเก้านะครับ

เบียดเสาแรกเข้าไปครับปิดท้าย

มี สิบสอง คะแนนเต็มนะครับ

เอาชนะมภาคตะวันออกเฉียงเหนือไปสี่

แพ้ให้กับมเกษมบัณฑิตไปศูนย์ประตูต่อ
และสุราธานีเอาชนะสมุทรสาครไป